เราได้รับข่าว ครูนะครับที่ไปแจ้ง ที่ลพบุรี
ที่ ได้แจ้งความแจ้งความเรื่องลิขสิทธิ์เพลง

มีเพื่อน โทรมาบอกว่าครูชลธี
แจ้ง แจ้งความจับ เรื่องลิขสิทธิ์เพลงรวมผมด้วย
ก็ เสรีรุ่งสว่างนะครับผมเองก็งงมากมาก
นะฮะ งงจริงๆนะครับที่ที่ได้ ได้รู้ข่าวนะครับ
ทีแรกผมก็ไม่เชื่อว่า จะเป็นไปได้ยังไง
นะครับเพราะว่า ครูเปรียบเสมือน พ่อ
แล้วก็ผมเป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดมากที่สุด

ไม่นึกไม่ฝันว่าที่ครูจะมา
ฟ้องเรา นะครับจน มาดูในช่องทาง ไลฟ์ทางช่องทาง YouTube อะไร ในโลกโซเชียลนะครับก็
เอ๊ะมันเป็นจริงหรือนี่ นะครับผมเองก็อยากจะถามครูว่า
ครูคิดครูคิดยังไง อ่า คิดแบบไหนกับผม คิดยังไงกับผม นะฮะ
เพราะว่า สี่สิบ ปี ที่ ผมกับครูเนี่ยได้ ได้รู้จักกันแล้วก็เป็นลูกศิษย์
แล้วก็ได้เป็น เปรียบเสมือนพ่อ อีกคนหนึ่งในวงการ
พ่อให้กำเนิดก็คือพ่อยุ้ย
นะครับที่ให้ชีวิต
แล้วก็พ่อที่ให้ชื่อเสียงในวงการก็คือ
ครูสุเออครู ชลธีทันทอง
ผมเองไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับครูทั้งสิ้น
ไม่มีครับ แต่ผมเองก็งงมากๆที่ครูมาฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์

สองวันที่ผ่านมานี้ผมก็งงมากๆเลยไม่ได้ให้ข่าวใคร

เพราะผมก็ดูทีท่าว่าครูจะ มายังไงต่อ
นะครับแต่ว่าที่พูดตรงนี้คือหมายความว่า
เราจะอยากอธิบายอยากอธิบายให้ฟังว่า
ความในใจของเรานะครับว่า ครูคิดยังไง
นะครับและที่ผมละเมิดลิขสิทธิ์ ดูในใน เอ่อ
ในโลกโซเชียลนะครับแกก็บอกว่าถ้าหากว่า
เพลงก็ต้องไปซื้อเกษรีรุ่งสว่าง
ไม่ใช่ครับ นะครับผมซื้อครูมาหนึ่ง
หนึ่งเพลงสมมติว่าหนึ่งเพลงนะครับ
เพลงที่ผมร้องนี่ก็คือเป็นเพลง ไม่ใช่ต้นฉบับ
ต้นฉบับก็คือผมร้อง และที่มาซื้อใหม่นี่ก็ผมร้องอีก
จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย
สมมุติว่าผมซื้อเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นมาหนึ่งเพลง
ซึ่งเมื่อในอดีตเนี่ยผมก็ร้องไว้ปี สองพันยี่สิบเก้า
และมามาปัจจุบันนี้ผมก็มาทำใหม่ก็คือซื้อเพลงของครูมาทำใหม่
คือการทำใหม่เนี่ยก็คือหมายความว่าดนตรี ผมก็ต้องมาเปลี่ยน
เปลี่ยนจากของเดิมนิดหน่อย นะครับแต่ว่าเสียงร้องเอ่อเอ่อ
เนื้อร้องก็จะเป็นของเดิม ทีนี้มันจะมีผลตรงไหนหรือไม่
มีผลตรงที่คนประกวดร้องเพลง ถ้าเกิดเขาจะเอาเทพธิดาผ้าซิ่น
มันจะมีสองเวอร์ชั่น เวอร์ชั่นแรกถ้าเกิดนักร้องประกวดเอาเวอร์ชั่นแรก
ก็ไปใช้ sound ดนตรีเวอร์ชันแรก แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาเวอร์ชันผม
ที่ทันสมัยตรงนี้ก็เอาเวอร์ชันผม จึงต้องแยกให้ได้ว่า
เนื้อร้องต้องไปซื้อของครูชลธี ทำนองอ่าอ่าซาวดนตรีต้องซื้อที่ผม
ที่ผมลง YouTube ลงแบบนั้นนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่า
เพลงซื้อขาดมาไม่ใช่ นะครับซื้อมาแค่หนึ่งเวอร์ชั่นเท่านั้น นะครับ
ที่ครู แล้วผมเชื่อเลยว่าที่เพลงที่ออกไปแต่ละเพลงที่ครูเอามาแจ้งความผมเนี่ย
ครูได้ฟังหมดแล้วทุกเพลง ผมเชื่อว่าครูได้ฟังหมดแล้ว
เพราะว่ามันไม่ได้ออกณปัจจุบันนี้นะครับมันออกมานานแล้วพอสมควร
แล้วครูตอนช่วงที่ผมออกใหม่ๆตอนนั้นครูเขาไม่ได้ ฟังแล้วก็เฉยๆ
ไม่ได้มาแจ้งความผมนะครับ จนล่วงเลยมาจนเมื่อวันที่สามที่ผ่านมาเนี่ย
แกก็ไปแจ้งความจับผมที่ลพบุรี
ผมก็เลยงงครับ นะครับงงมากๆแต่ผมพูดให้ฟังได้เลยนะว่า
หลักฐานการที่ผมซื้อครูมีครบ มีครบครับ
ผมเป็นลูกศิษย์ท่านมาเนี่ย สี่สิบกว่าปีเนี่ย
ผมไม่กล้า ไม่กล้าที่จะ ละเมิดหรือไม่กล้าที่จะเอาเพลงมาทำส่งเดช
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน นะครับ

มาเปิดใจวันนี้ก็คือหมายความว่า
อยากจะให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
และสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะครับได้รับทราบว่า

หนังสือสัญญามีการซื้อขาย

อยากจะถามครูนิดหนึ่งว่าคิด

นะฮะ

เราไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีเรื่อง
เจอผมทุกครั้งตั้งแต่ผมออกเพลงมานี่
เจอกันจะเป็นร้อยมั้ง ยังไม่ได้พูดอะไรกันเลย

มาฟ้องเรา
เนี่ย

ใช้เต็มทาง

ให้ต้องที่หะหะ
ก็ งาน

ก็ก็เจอกันเมื่อสองกุมภา ครับ
ก็มาเจอกันนะครับก็ท่านก็มางานผม
ผมเอง เคารพ รักมากๆ

เราเสียใจนะที่ จะบอกเราสักคำ
ว่า ไอ้หนู
เองเอาเพลงไปไปทำอย่างนี้มันไม่ดีมันไม่ได้

แต่ไม่เคยได้มีการคุยกัน
ที่ท่านบอกว่า น่าจะยกหูโทรหาแกสักนิด

ผมก็เลยไม่เข้าใจว่าเพลงมันออกมาตั้งนานแล้วครับ
จะไปฮกยกหูตอนนี้ได้ยังไง
เพลงทุกเพลงที่ผมออกครูก็ผ่านหูทั้งนั้น
ครูก็เคยฟังทั้งนั้นนะครับ

ไม่ใช่เพิ่งออกนะฮะ

ก็เจอกันบ่อยมากนะครับ
งานที่นครสวรรค์ผมก็ไปช่วย นะครับ

ที่ ครู ได้บัญชา

วันนี้เลย มามาบอก ให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
และสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับผม
ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์ผมมี
ผมมีหนังสือสัญญานะครับ

ไม่ใช่เฉพาะเพลงครูชนละที
เจ้าเดียวนะครับที่ผมซื้อนะครับ
ผมซื้อดูที่ครับเยอะแยะขนาดนี้

ก็สุดแท้แต่ก็ซื้อถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับ
นายสมภพนะครับก็ ดูแล
มาตลอด เพราะฉะนั้นผมไม่นึกเลยว่า ครูคิดอะไรกับผม นะฮะ พี่ๆมีอะไรจะถาม
สำหรับเรื่องนี้ค่ะคุณอาค่ะคุณอาคิดว่ามันมีคนอยู่เบื้องหลังไหมคะ สำหรับเหตุการณ์นี้ที่อยู่ใน
ตรงนี้ผมบอกให้ท่านฟังได้เลยนะว่า
ผมไม่ทราบจริงๆว่าใครจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วครูต้องต้องรู้ตัวท่านเอง

เขาต้องเฮ้ยไม่ได้

นะครับไม่ใช่ไปแจ้งไปแจ้งจับผม

อย่างที่ผ่านมาความสัมพันธ์ เป็นยังไงบ้างครับ
ดี ทุกสิ่งอย่าง

เขาลงบันทึกประจำวันแล้วก็คือเขาผมยังไม่ทราบว่าเขาแจ้งจับหรือไม่ นะครับ

ที่เขาไปแจ้งความนะ เห็นว่าตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้อาเครียดมาก รู้สึกว่าทำไมพ่อถึง
ต้องมาทำอะไรอย่างนี้กับเรา แล้วเราไม่แบบคิดจะโทรไปคุยเหรอคะว่าทำไมแบบมันเราคาใจขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เอิ่ม

เป็นเพียงแค่เราได้มาจากสื่อทางโซเชียลเท่านั้น
ในส่วนของข้อมูลจริงว่าจะดำเนินคดีอะไร
หรือลักษณะการกล่าวโทษแบบไหนนั่น
ทางเรายังไม่เห็นเลยเพราะยังไม่มีหมายมาจากตำรวจ
จริงๆแล้วจะบอกให้ฟังอย่างนี้ครับคือการซื้อหนึ่งมัตเตอร์คือซื้อหนึ่งครั้งเนี่ยก็คือ เขาอนุญาตทำอะไรได้ทุกอย่างหมด นะครับ
จะทำอะไรจะไป อะไรก็สุดแท้แต่ได้หมดทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องละครอะไรก็สุดแท้แต่ได้หมดนะครับ
เป็นหนึ่งเวอร์ชั่น ผมซื้อครั้งเดียวเนี่ยก็จะใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้น และไอ้ครั้งเดียวเนี่ยก็คือตลอดชั่วลูกชั่วหลาน เป็นเวอร์ชั่นของเรา
ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าจะเป็นใครก็สุดแท้แต่ที่เขาซื้อไปเขาก็ทำได้แค่หนึ่งเวอร์ชันแต่ถ้าจะทำใหม่เนี่ยก็ต้องซื้อใหม่ นะฮะ
ก็คือให้เข้าใจตรงที่ว่าการการทำการทำเพลงนะฮะผมไม่ได้อาชีพเป็นในห้างการทำเพลง ผมคิดว่า ในชีวิตของผมเนี่ย
หนึ่งชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็อยากจะมีของตัวเองไว้หนึ่งมาต
หนึ่งเวอร์ชัน นะครับเพราะว่าเราร้องเพลงมา ทั้งชีวิต แต่ที่เราร้องไปไม่ใช่ของเราเลยมันเป็นของบริษัททั้งหมด
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกให้ฟังว่าผมอยากจะร้องไว้ เพื่อวันข้างหน้าก็คือหมายความเอาไว้ฟังเอง
หรือว่าเกิดจะมันเป็นโยกโลกปัจจุบันนี้มันมันเปลี่ยนไปมาก นะฮะอาจจะฟังกันไม่ได้เลย
ผมก็เลยซื้อเอามาทำเป็นมาสเตอร์ไว้เอาไว้ฟังแล้วก็ไว้ร้องเอง
คือมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือถ้าเกิดว่าเราไปทำถึงการค้านะฮะก็คือไปลง YouTube อะไรก็แล้วแต่ก็คือหมายความว่าเขาระบุว่าให้เราทำได้ทุกอย่าง
แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่ได้เป็นเจ้าของเนื้อร้องนะ เป็นเจ้าของเฉพาะ master ที่ เราร้อง เท่านั้นเวอร์ชันเดียวที่ของเราเท่านั้น เวอร์ชันนั้น
ก็เวอร์ชันเรา คือมันไม่มันไม่แปลกอะไรเลยก็คือ อ่าทุกบริษัทเขาก็จะทำกันแบบนี้นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดหนึ่งเวอร์ชันที่เขาที่เขาทำเนี่ยเขาจะไปทำ
อะไรเขาจะไปขาย เอาไปลง YouTube เอาไปทำอะไรได้หมดเพราะครูได้อนุญาต ให้เราไปทำได้ทุกอย่าง แค่หนึ่งเวอร์ชันเท่านั้น

ความวันนี้ก็ซื้อมาแล้วทั้งนั้น ประมาณกี่สิบเพลงคะประมาณ ก็ หลายเหมือนกัน
เป็นสิบขึ้น ใช่ไหมคะ ยี่สิบถึงไหมคะ เป็นสิบ ขึ้นไป ก็น่าจะนะ
คือเพลงเดี๋ยวนี้นะผมพูดให้ฟังว่าสมัยก่อนกับสมัยนี้มันคนละอย่างกันนะครับ

ขาย ขายซีดีอะไรพวกนี้ได้หมด
แต่ณปัจจุบันมันขายไม่ได้ไง นะครับ

ยูทูปก็จะให้เงินมา นิดหน่อย

คือในสื่อในในเพลงทุกวันปัจจุบันเนี่ยก็คือมันไม่ได้ไม่ได้ไปเดินขาย

ไม่ได้ปั๊มซีดีขายไม่ไม่ได้ขายอย่างนั้นแล้ว

เดี๋ยวนี้ลง YouTube แล้วก็ถึงจะได้เงิน
ผมถามว่าการที่เราลงทุนเนี่ย

สมัยก่อนนี่หนึ่งอัลบั้มเนี่ยเงินลงทุนเป็นล้านนะ

คือเราลงทุนเพลงเดียว สองสามหมื่น

ก็คือซื้อแค่หนึ่งมอเตอร์ นะครับ
ถ้าซื้อขาดนี่คือต้องซื้อ

เงินก้อนก็จบตรงนั้นไปแล้วครูก็ไม่มีสิทธิ์ในส่วนที่ว่า

เพราะว่าทุกบริษัทก็ทำแบบนั้น
ก็คือหมายความว่าหนึ่งมอเตอร์หนึ่งเวอร์ชันเนี่ย

เพราะเราเอาไปลงทุนเราไปทำดนตรีไปร้อง

สมมติว่าเพลงเทพธิดาผ้าซิ่นเนี่ย
ขายไปสิบเที่ยว

ใช่ไหมคะในเรื่องของการถ้าเกิดซื้อมาแล้วมาทำในแบบของเราเนี่ย

แต่ผม

เพลงที่เราซื้อมา ผมก็
อยู่แล้วครับ

ไม่กลัวครับ เป็นไปได้

นานแล้วครับ ใน YouTube คือนานแล้ว
นานแล้วครับ คือทำแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ หมายถึงว่า

ชอบเรา

Yes. Yes.

เที่ยว อืม ไม่เวอร์ชันเดียวกัน

ซื้อได้ แต่คุณทำ

มันลงมานานแล้ว เขาก็

รักกันดี

เถื่อน ไม่มีไม่

ไปเนี่ย แล้วเราเอามาทำใหม่ รายได้ที่เราได้จาก สามสิบ เพลงนี้ก็ไม่ถึง ยี่สิบ ล้านแน่นอน

เนื่องมาจากว่าเราเป็น

ที่ทางคุณเสรีนำมาลงเนี่ยมันก็คือหนึ่ง master
ซาวหนึ่งซาวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปเคลม channel อื่นๆได้เลยนะคะ
มันได้แค่หนึ่งเวอร์ชันเท่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะ ไปนำไปลง channel อื่นได้อีกเช่นกัน
เช่นเทพเทพธิดาผ้าสิ้นอย่างที่คุณอาเสรีพูดเมื่อสักครู่นะคะ ครับ
ไม่มีสิทธิ์ไปเคลมเวอร์ชั่นนั้นนะคะ ต่างคนต่างเคลมค่ะ
ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่ได้ว่าเยอะเหมือนกับสมัยได้ขายแผ่นนะคะ
แต่ให้มันพอมีรายได้เท่านั้นเอง
นะคะ ดีกว่าไปลงเฉยๆ นะครับ ค่ะ
มันหมดยุคหมดสมัย ค่ายต่างๆก็ล้มกันไประเนระนาด

ณ ปัจจุบันนี้ทำไมถึงได้ฟ้องร้องกัน เยอะแยะมากมาย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาฟ้องร้องกันแบบ โอ้บ้าเลือด
ประมาณเท่าไหร่ครับแต่ละเพลงอย่างเทพธิดา
ธิดาผ้าสิ้นก็คือลงเมื่อ สามปีที่แล้ว

ซึ่งไม่ถึงกับยี่สิบล้านที่ได้มันไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ครับ ค่ะสีขาวมันจะแบบว่า

ครับ เพราะว่า มัน ไม่ ไม่แตก แสดงว่าเราแค่งงเฉยๆแต่เราก็ไม่ถึงกับจะตัดลูกศิษย์ตัดครูตัดอะไรกันใช่ไหมคะ ใช่

ผมงงอะ ไม่นึกไม่ฝันเนี่ยผมเคยดูแต่ว่าแกไปฟ้องคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้น
มีเรื่องกับคนนั้นคนนี้คนนี้คนโน้น และแกเป็นศิลปินแห่งชาติ
นะครับแกเป็นศิลปินแห่งชาติครูเป็นศิลปินแห่งชาติ
แกไปฟ้องทั่วไปหมด ไปฟ้องนู่นฟ้องนี่ฟ้องนั่น
ผมก็ได้แต่นั่งดูเห็นพ่อไปทำงานเห็นพ่อไป เห็นพ่อไปฟ้องคนนู้นคนนี้
แต่เราก็ได้แต่นั่งดูอ้าวอยู่ๆมามาฟ้องเราเลย
เราก็งงไง นะฮะผมเลยไม่เชื่อ งงอยู่สอง
วัน เอาจริงๆเขาทำขนาดนี้เราจะยังไม่ตัดความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ ผม

อาคะด้วยความที่มันมีหลายกระแสมากเลยว่า

ภรรยาใหม่ของครูชนหรือเปล่าที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอามีความเห็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้ ผมไม่
ไม่ได้ไปล่วงลึกถึงถึงขนาดว่าเขามีเมียใหม่หรือเปล่านะฮะ
แต่ได้ได้เห็นตะกะตามข่าวที่เขาฟ้อง ภรรยา
แต่ว่าผมไม่ทราบว่าเขาเขามีอะไรกันบ้าง
แต่ผมก็ได้แต่นั่งดูอย่างเดียวนะครับ
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปรู้ว่า เฉพาะเมียใหม่เขาไหม
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเมียใหม่เขาคนไหน
แล้วก็จริงๆแล้วผมพูดให้ฟังด้วยเลยว่า
ใน สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาเขามีอยู่สองคนที่ผมสนิทมากที่สุด
นะครับก็คือ พี่อ่อน นะ ภรรยาคนแรก
แล้วคนที่สองก็ครูปุ้มอยู่กาญจนบุรีณปัจจุบันนี้
ผมก็รู้อยู่แค่สองคนที่คุยกันนะ นะฮะ
เพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกให้ฟังว่าผมไม่ผมไม่รู้หรอกว่า
แกไปมีอะไรที่ไหนแต่ผมก็แปลกใจอยู่นิดหนึ่งนะฮะว่า
ผมดูข่าว เอ๊ะทำไมไปแจ้งแต่ลพบุรี
ไปฟ้องภรรยาก็ฟ้องอยู่ลพบุรี
ไปฟ้องชัวร์ก็ลพบุรีอ้าวมาฟ้องเสรีก็ลพบุรีอีก

ผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่อนใคร
เราก็ไม่อยากจะไปรู้เรื่องของแกหรอกนะเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ครูเขาทำอะไรเนี่ยเราเราไม่สามารถที่จะไปเตือนเขาได้
เราไม่สามารถที่จะไปบอกเขาได้เพราะว่าเขาเป็นศิลปินแห่งชาติ อืม
และเขาเป็นครูเรา เขาเป็นพ่อเรา นะครับ

ผิดพ่อถูกเราไม่สามารถที่จะไป ไปเตือนได้ นะครับ

อืมแล้วอย่างเวลาคนมาพูดในเรื่องแง่ลบกับพ่อเรา

บางทีเรารู้มั่งไม่รู้มั่งก็หาข้อมูลเอ๊ะ
แล้วทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็สุดแท้แต่ที่ครูไปทำเนี่ย
เรื่องจะดีหรือไม่ดีต้องถึงเรา
นักข่าวจะต้องเอ้ยพี่เสรีพี่ต้องรู้พี่ต้องรู้

แล้วพ่อก็ครูก็เปรียบเสมือนพ่อ
เราก็แค่ว่า เอ๊ะเฮ้ยเราไปหาข้อมูลมาที่เขาครูเขาไปทำอะไร
อย่างเช่น ถามเรื่องที่เขาไปฟ้องกันอย่างนี้นะ
ก็โทรมาถามเราว่าเอ๊ะพี่นู่นนี่นั่น ที่ฟ้องกับภรรยานะพวก

ถ้าผมรู้เรื่องผมก็จะบอกแต่ผมไม่รู้จริงๆ
ก็ผมถึงได้บอกให้ฟังนะครับว่าว่าผมเป็น

คือเพลงที่เราซื้อเก่ามาเนี่ยก็ยังอยู่เยอะแยะ
และทีนี้คือมันเป็นอยู่สองอย่างนะครับก็คือ
ไอเราที่จะทำต่อ เราจะไปขายให้ใคร

เราลงทุนไปแล้วเราจะได้คืนไหม
อันนี้ไงที่เพลงที่เหลือที่ที่ที่ซื้อมาแล้วเนี่ยนะ

ผมถามว่าต้องดูทิศทางอีกทีว่า
เราจะทำต่อหรือเรายังไม่ทำ

ก็ไม่ได้กลัวว่าจะมีปัญหาต่อเนื่องไปอีก

หนังสือที่ที่เห็นอยู่นี่นะครับ
จริงๆแล้วผมวันนี้ผมอยากจะเปิดให้ดูเลย

มันจะไม่ได้เป็นคดี ตี

มันจะยืนไอเนี้ยมันจะยืนยันได้

สมมุติว่าผมซื้อเทพธิดาผ้าสิ้นเนี่ย
เขาก็จะเขียนในช่องที่ให้เติมเนี่ย

เขาก็ยังไม่ได้ฟ้องเราเป็นคดี

เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้ว่า

ผมอยู่ในวงการมา สี่สิบ ปี

เขาพูดในเขาพูดลงมาบอกว่าถ้าจะไปเคลียร์
ต้องเคลียร์ ให้ไปคุยกับ
ทนาย และทนายคุยไหมครับ ครับในส่วนของคดี

ไม่เห็นในเรื่องของเอกสารที่ถูกฟ้องนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเรียก
หรือจะเป็นในเรื่องของข้อกล่าวหา เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตดูในเรื่องของข้อกล่าวหาก่อนว่า
ข้อกล่าวหาอะไรที่ชัดเจน แล้วก็หมายเรียกมีหรือไม่
ถ้ามีจริงตามที่เราได้จากข่าวจากสื่อ เราก็จะไปพบเจ้าหน้าที่
แล้วก็จะแสดงเอกสารที่ที่แสดงความถึงก็คือ
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารทุกฉบับที่เรามีอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่ฉบับที่เราเห็นนะครับ
มันจะมีแต่ละครั้งเนี่ยที่การทำสัญญาเนี่ยซื้อแต่ละครั้ง
เราก็จะทำเป็นแต่ละครั้งไว้ เป็นแต่ละปีหลายปีต่อเนื่องกัน
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ ทางเราไม่สามารถที่จะให้ดูได้ตอนนี้
ผมเกรงว่าอาจจะไปกระทบหรือว่าไปเสียรูปคดีอะไรหรือเปล่า
เพราะเนื่องจากว่ายังไม่เรายังไม่เห็นเขาฟ้องอะไรเลย
แต่ข้อที่จริงที่ปรากฏกับสาธารณชนหรือกับข่าวเนี่ย

นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่า

หรือว่าเรามีเอกสารที่สามารถไปพิสูจน์ให้กับศาลเห็นไหม

เราก็มั่นใจว่าสิ่งที่คุณเสรีทำมาตลอด

โดยเฉพาะสัญญาฉบับนี้ทุกฉบับนะครับ เป็นลายมือ
เป็นลายมือของครูเอง

ยังไม่ต้องถอดเพลงออกจาก YouTube อืมอะสุดท้ายแล้วอะครับฝาก ครับยังครับ
ก็ ยังไงก็เป็นครู ที่ผมรัก
ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
แข่ง
อยากถาม คิด คิดอะไร กับผม
ก็ ขอให้ครูมีความสุขแล้วกัน
ในสิ่งที่ที่ครูทำ
ผมเองไม่อยากจะไปก้าวก่ายอะไรที่ครูเขาทำอยู่นะครับ
ก็ก็ได้ได้คิดว่า ให้สุขภาพ แข็งแรง
คนเราก็อายุมากกันแล้วนะครับก็
ไม่ว่าผมว่าครูก็อายุมาก

มันไม่ได้ประโยชน์อะไรมากมายนะครับ

ผมคิดว่า
ผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ครูจะฟ้องมั้ง นะ
ก็อยากจะบอกครูครับ